ท่านผู้ชมครับเรื่องของเสียแป้งนาโนดเนี่ยมันก็มีคำถามแล้วครับว่าถ้าเจ้าหน้าที่ยังมั่นใจว่าตัวเสียแป้งกับพรรคพวกที่ช่วยเหลืออยู่ยังอยู่บนเขาบรรทัดจริงนะฮะ
คือจะขึ้นลงอย่างนี้มันก็ลำบากนะ ต่อให้มีลูกน้องลูกน้องลูกสมุนอยู่จริงเขารู้หมดแล้วว่าเป็นใครอยู่กับเสียแป้งคนไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย แล้วจะไปเอาเสบียงขึ้นมาเอากลับขึ้นขึ้นลงส่งของกันยังไง คือก่อนหน้านี้มันมีรายงานว่าอาจจะใช้วิธีการก็คือแจ้งส่งสัญญาณอะไรกันไปหรือนัดหมายอืม ค่ะ อืม กันไว้ว่าเดี๋ยวจะเอาไปทิ้งไว้ ตรงนั้น เอาไปหยอดไว้ตรงนี้ ไอ้สิ่งของจำเป็นต่าง ไปทิ้งอืม ค่ะ
ที่ต้องมาเติมกันนะฮะ สงสัยจะจริงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะมันมีคลิปคลิปหนึ่งเขากำลังแชร์กันอยู่นะฮะ เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่เขาบรรทัดเนี่ยเขาอัดคลิปตอนเอาเสบียงไปวางไว้ตามจุดต่างๆแล้วก็บอกไปถึงเสียแป้ง

มันหลายเสียงหลายคนหลายจุดนะคุณเขียนมาสอน ใช่ค่ะ

คือแล้วยังไงเสียแป้งเขาจะดูติ๊กต๊อกอยู่
เขาดูโซเชียลหรือเขาแจ้งผ่านกันเป็นทอดหรือยังไง
หรือเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ
ส่งสัญญาณไปว่าให้กำลังใจเสียแป้ง

เพราะว่าจริงถ้าส่งเสบียงกันแล้วก็โพสต์ลงโซเชียล
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็สาวไปถึงนะว่าคุณเป็นใครอะ
ตามไม่ยากเลย ดูก็รู้แล้วว่าติ๊กต๊อกใครอะไรยังไง ใช่ไง ใช่ไง
อาจจะแค่แบบเหมือนสร้างคอนเทนต์สื่อว่า

แต่ว่าเหมือนกับเป็นเชิงสัญลักษณ์ว่า
เฮ้ยเราอยู่ทีมนี้เราอยู่ทีมเสียแป้งเหรอ
ไม่ใช่ทีมเจ้าหน้าที่อย่างนี้เหรอ หรือเปล่า
หรือว่าเขาอาจจะเคยมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
เพราะคนในพื้นที่เขาก็เคยบอกเราไงพี่อุ๋ยว่า
ชาวบ้านในพื้นที่กับนักเลงในพื้นที่
พึ่งพาอาศัยกันอยู่ด้วยกันแบบช่วยเหลือกัน
เขาไม่รู้หรอกว่าคุณจะมีธุรกิจสีเทาสีดำ
หรือเป็นคนแบบไหนยังไงถูกติดคุกติดตารางอะไรยังไง
ว่าถ้าเกิดลำบากกันเขาก็พร้อมช่วย
คนบ้านเดียวกันช่วยเหลือกันอย่างนี้ค่ะ โอ้โห
หรือเปล่าคะเราตั้งข้อสังเกตแบบนี้เนาะ
หรือว่าท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรลองส่งข้อความมานะ
ของไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีนะฮะไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะครับ

ข่าวสารไข่ฟืนก่อไฟอุปกรณ์ยางชีพ
ทิ้งตามป่าตามขนำบนเรือก็มี
เพราะว่าเส้นทางหนีทางเรือมันก็มีนะฮะ

เอาไว้อาบนงอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านี่ทิ้งไว้ให้หมด
โอ้โหเรียกว่าพร้อมซัพพอร์ต นี่ฮะ
การส่งเสบียงแบบนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับเราไปตรวจสอบตามวิถีชีวิตชาวบ้านในพื้นที่ป่าเทือกเขาบรรทัศน์นะฮะ
มันมีมานานตั้งแต่โอ้โหรุ่นปู่รุ่นย่าแล้วนะ สมัยนั้นเนี่ยเวลามีการหลบหนีเจ้าหน้าที่เข้าป่ากันเนี่ย
เขาจะทำกันอย่างเนี่ยฮะเป็นระบบแบบนี้ทั้งวิธีการสื่อสารติดต่อหรือว่าส่งเสบียง
เนี่ยไม่รู้ตอนนี้มันมันมีการเผยแพร่กันอีกครั้งหนึ่งผ่านคลิปทางโซเชียลแบบนี้นะครับ
วิธีการก็คือชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต่างโดยรอบแหล่งที่คิดว่าคนที่ตัวเองอยากจะช่วยให้เขาเนี่ย
มีสบงเสบียงเนี่ยเขาจะ เวียนกันส่งเสบียง สมมุติว่าระแวกนั้นมีอยู่สักห้าสิบหลัง
จะรู้กันว่าสัปดาห์นี้คือคิวของใคร แล้วบ้านหลังนั้นเนี่ยจะเอาข้าวสารอาหารแห้งเครื่องดำรงชีพ
ที่สามารถอยู่ได้หนึ่งสัปดาห์ไปแขวนไปทิ้งไว้ตามขนำตามต้นไม้หรือว่าตามจุดต่าง
ซึ่งจะต้องได้รับการประสานมาจากคนกลาง คนกลางในที่นี้ก็ถ้าเป็นตอนนี้ก็หมายถึงคนที่อยู่กับเสียแป้ง ค่ะ
แล้วเดี๋ยวคนคนนั้นเนี่ยจะแวะเวียนวนเวียนมาเพื่อจะมาเอาเสบียงไป
แล้วคนที่ส่งเสบียงที่ทิ้งตามจุดตามจุดต่างเนี่ยมันก็จะวนเวียนไปเรื่อย
ไม่ซ้ำหน้าเจ้าหน้าที่จำไม่ได้
บางทีเห็นก็คิดว่าอ๋อมาหาของป่า เข้าป่าเขาก็เอามาทิ้งไว้อย่างนี้นี่แหละ เออก็ชาวบ้านอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อ่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวต้องให้ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เขากำลังตามล่าตัวเสียแป้งเนี่ยตรวจสอบต่อไปนะฮะอืมโอ้โห
แต่อย่างที่พี่อุ๋ยเล่าไปตั้งแต่เบรกที่แล้วนะคะว่ามีการคาดการณ์ว่าหนึ่งในสมุนที่คอยช่วยเหลือเสียแป้งอยู่ก็คือพรานนกใช่ไหมคะ
แล้วก็ตอนนี้พรานกก็หายไปไม่เจอตัวหายตัวไปพร้อมกับเสียแป้งหลบหนีเนี่ยค่ะ
ไม่เจอตัวพรานนกแต่เจอตัวเพื่อนพรานนกและเจ้าหน้าที่นำตัวเพื่อนพรานนกไปสอบปากคำ
พรานนกปฏิเสธทุกอย่างเลยบอกว่าคือผมมันเป็นเพื่อนพรานนกจริงแต่ไม่ได้คอยให้การช่วยเหลืออะไรเสียแป้งเลย
โล้นบ้านตระค่ะคนนี้ เป็นเพื่อนพรานก
นายวัลลบยศสิริอายุสามสิบหกนะคะเขาอยู่ในขนำในพื้นที่บ้านช้างแทงตลิ่งหมู่สองบ้านตระ
เขาบอกว่าตำรวจพร้อมอาวุธครบมือสามสิบกว่านายมาควบคุมตัวเขา
เขาบอกเขาตกใจเลยสามสิบกว่านายอาวุธครบมือ นำตัวไปสอบปากคำนะคะ
แล้วก็ตำรวจบอกว่าเนี่ยมันมีเบาะแส ว่าโล้นบ้านตระเนี่ยรู้จักกับพระนก
และพระนกก็หายตัวไปพระนกน่าจะช่วยเสียแป้งหลบหนี
ล้นบ้านตระ เป็นคนช่วยส่งเสบียงใช่ไหมเจ้าหน้าที่ถาม
ส่งเสบียงให้เสียแป้งใช่ไหม โล้นบ้านตระบอกว่าเปล่าเลย
ไม่ได้ส่งเสบียงให้ใคร ไม่ได้เป็นลูกน้องใครไม่ได้เป็นสมุนเสียแป้ง
เจ้าหน้าที่ก็สอบปากคำจนสุดท้ายปล่อยตัวออกมานะคะ
แต่นายวัลลบหรือโล้นบ้านตระบอกว่า เจ้าหน้าที่ปล่อยตัวผมแต่เจ้าหน้าที่สะกดรอยผมตลอดเวลา
สะกดลอยยังไงให้เจ้าตัวรู้ตัวหรือว่าตั้งใจให้รู้ตัว
เจ้าหน้าที่สะกดรอยตลอดเวลาค่ะ โล้นบ้านตระก็เลยบอกว่าผมผวามากเลยอะคือไปไหนเจ้าหน้าที่สะกดรอยตามตลอด
แต่สิ่งสำคัญมากที่สุดก็คือ ขอยืนยันว่าไม่ได้เป็นสมุนเสียแป้ง ไม่เคยเห็นเสียแป้ง ไม่เคยเห็นเสียแป้งมาก่อนเลยด้วยซ้ำ
และสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือต่อให้ผมเป็นเพื่อนกับพรานกแต่ผมก็ไม่เคยช่วยเหลือเสียแป้ง
จนทุกวันนี้เจ้าหน้าที่
มีการปิด

ผมว่ายังกลัวว่า
แล้ววันก็น่า

ไม่ว่าผมไปไหนก็

มีเจ้าหน้าที่ตามรุ่นอยู่ตอนนี้ ซึ่ง
เราวัดระเวงไหมทีนี้ ใช่ ระเวงครับ อ่า อืม

ค่ะอ่ามีท่านหนึ่งผมเห็นทางยูทูปไลฟ์ของ
เรานะอันนี้ตั้งข้อสังเกตมาอีกมุมหนึ่งนะ อืม

ล่า ประมาณว่าหาไม่เจอสักที

ซะเลยด้วยการประชดเจ้าหน้าที่โพสต์ลงโซเชียล

พรานนกในสวนยางพาราซึ่ง
อยู่ทางฝั่งบ้านตระนะฮะในเขตพื้นที่

เนี่ยนะครับก็

จะอยู่ตรงนั้นนะนะแต่ชาวบ้านบอกไม่เจอ

รานนกที่อยู่ในป่านะฮะอ่า
นี่เป็นที่แรกที่เดียวเลยนะ

เดี๋ยวคอยดู นี่นะ

ของบ้านตระนะครับขึ้นไปบนบ้านตระอีกครั้ง
นะฮะบนเขาบรรทัศน์นะครับไปสำรวจเส้นทาง

แห่งหนึ่งนะครับอ่าไม่ใช่จุด

เพื่อจะไปดูว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยมันจะมีร่องรอยข้อมูลเบาะแสอะไรหรือเปล่า
เส้นทางในการขึ้นไปบ้านตระวันนี้แตกต่างกับช่วงแรกนะครับ
เพราะทางที่ขึ้นไปเนี่ยโอ้โหหลุมโครนนี่ฝนมันตก
เห็นไหมนี่ อ่าโอ้โหนี่ฮะ เละเลยพื้น
จักรยานยนต์ของชาวบ้านนี่โอ้โหต้อง
อย่างนี้ต้องลงมาแล้วเข็นเถอะ
ขี่ไปคงไม่ไหวอะนี่ต้องเข็นแล้ว

ว่าเส้นทางในการขึ้นหมู่บ้านตระตอนนี้ย่ำแย่มากเลยนะครับ
ยิ่งมีการส่งเจ้าหน้าที่ขึ้นมาที่บริเวณหมู่บ้านตระ
บริเวณเทือกเขาบรรทัศน์แล้วก็ขนำต่าง
ตามจุดที่ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าตำรวจเนี่ยเข้าไปประจำจุดกันนะครับ
สังเกตคุณผู้ชมครับอันนี้เนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ขึ้นมาสำรวจด้านบนบริเวณทางนี้นะครับ
เมื่อประมาณสักเกือบหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วยังไม่ได้ขนาดนี้คุณผู้ชมครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือตามสภาพเลยนะฮะที่เราขึ้นมากัน
คุณผู้ชมดูว่า บิดไปไม่ไป
เดี๋ยวต้องช่วยดันกันนะฮะเดี๋ยวทางด้านล่างเนี่ยคุณผู้ชมก็เป็นโคลนอย่างนี้เลย
อัพเออเออเออ โอ้โห คุณผู้ชมครับไม่ใช่แค่ทางแค่นี้นะฮะดูด้านบนอีกนะครับ

คือชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนมาเหมือนกัน
มันก็เลยทำให้ปกติมันก็เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่แล้วนะฮะ
เจอฝนเข้าไปแล้วเจอรถราเข้าไปเนี่ยมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะฮะ เมื่อประมาณสักเกือบหนึ่ง
สุดท้ายเราก็ขึ้นไปถึงขนำของพรานกนะครับอยู่บนเนินดินนะฮะ
ชาวบ้านจะเรียกควนนะฮะเป็นควนหลังใหญ่มีไก่เลี้ยงด้วยนะฮะ
แป้งตัวในพริกอีกคนนึงแล้วก็พรานนกเนี่ยอยู่ใกล้กัน เพราะตามข่าวเนี่ยบอก ค่ะ
เสียแป้งออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชที่หนีออกมาเนี่ย
ขึ้นเขาบรรทัศน์ก็ไปขนำในพริกก่อน

ห่างกันไม่ถึงห้าร้อยเมตรนะครับ

แต่ว่าตัวเสียแป้งเขาไม่ได้ไปอยู่ขนำตัวเองเลยนะฮะ
เขามีขนำที่นี่นะเสียแป้งเนี่ย

สภาพเหมือนกับเคยมีคนมาพักอาศัยอยู่นั่นแหละนะฮะ

จอบมีดดาย่านี่มีหมดนะฮะนี่เห็นไหม
สมุดบันทึกเตาเครื่องครัว
ผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่ขนำของพรานนกหรือว่านายนกนะครับซึ่งมีความชำนาญในการไปที่เดินป่าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองในหมู่บ้านตระเลยนะครับเพราะว่าทางด้านนายนกเนี่ยเกิดมาอยู่ที่หมู่บ้านตระเนื่องจากว่าทางด้านพ่อแล้วก็แม่ภูมิลำเนาเดิมก็คืออยู่
ที่นี่ขนำตรงจุดนี้เองมีครบหมดทุกอย่างเหมือนกับบ้านดีๆนี่เองคุณผู้ชมครับ
นะครับที่บริเวณขนำของพรานนกเข้ามาเนี่ยเราจะสังเกตได้มีกรงนกอยู่ตรงนี้ทั้งหมดสามกรงคุณผู้ชมครับ

หรือว่าเป็นไปได้หรือเปล่าที่พรานนก

ครับคือข้างในเนี่ยมีอาหารนกอยู่เลยนะคุณผู้

แต่ว่านกไม่อยู่แล้วนะฮะนกที่อยู่ในกรงนะไม่ใช่พันนกนะคุณผู้ชม
อะขยับเข้ามาตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะมีพวกเสื้อผ้านะครับ
ห้อยเรียงยาวเอาไว้แต่ด้านล่างก็มีมูลสัตว์เป็นมูลไก่อยู่ด้วยนะครับ
อุปกรณ์ในการดายงไดย่าก็มีเหมือนกันตรงนี้นะครับ
โดยขนำของพรานนกเนี่ยคุณผู้ชมจะแตกต่างกับที่อื่นเพราะว่า
เอาหินเนี่ยครับหินซึ่งเป็นหินธรรมชาติมาฉาบปูนแล้วก็เรียงกันไว้
ยาวๆแบบนี้นะครับจะแตกต่างกับขนำของชาวบ้านที่ส่วนใหญ่เป็นไม้ธรรมดาเท่านั้นนะครับ
ซึ่งหากมาดูบริเวณขนำของพรานนกก็จะเอาพวกเถาวัลย์มาตกแต่งนะครับ
ร้อยเรียงยาวเลยนะครับอยู่ข้างในถ้าเข้ามาข้างในอีกเนี่ย
ด้านในตรงนี้เหมือนกับเป็นที่นอนนะครับเพราะว่ามีพวกมุ้งอยู่ด้วยนะครับ
มีมุ้งนะครับมีหิ้งพระนะครับแล้วก็เอ่อมีผ้านะครับ
ห้อยเรียงเป็นที่นอนนะครับแล้วก็หมอนข้างผ้าเช็ดตัวยังอยู่นะครับ
แล้วก็มีหมวกนะครับเนี่ยหมวกแล้วก็อุปกรณ์ในการดำรงชีพอยู่ในป่า
ตรงนี้เรียกได้ว่าครบเลยนะคุณผู้ชมแทบจะเหมือนกับบ้านดีๆหนึ่งหลังเลยนะครับ
นี่แหละฮะสิ่งต่างที่เจอบนขนำของพรานกนะฮะทุกผู้ชมครับ
ซองบุหรี่อาหารกระป๋องนะครับกรงนกอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะฮะ
มี หนังสือนะฮะ หนังสือ เรื่องสุภาพบุรุษเถื่อนนะครับ
มีสมุดบันทึกนะฮะ มีสมุดโน้ตเพลงก็มีนะ
มีรูปวาด เป็นคนคนหนึ่งนี่หนังสือนะฮะ
พรานนกเองก็เนี่ยมีสิ่งต่างต่างบนขนำแบบนี้นะครับอ่า
แล้วก็เลี้ยงไก่เอาไว้ด้วยนะฮะ ได้คุยกับเพื่อนนะฮะ
ของพ่อของพรานกแล้วก็เป็นเพื่อนของพ่อของในพริกอีกคนด้วยนะฮะ
ที่ช่วยเหลือเสียแป้งตอนที่หนีขึ้นมาบนเขาบรรทัศน์นะครับ
ลุงศักดิ์นะฮะนี่ลุงศักดิ์นะครับลุงศักดิ์บอกว่าตัวลุงเองเนี่ย
อดีตก็เคยเป็นคอมมิวนิสต์ต้องหนีทางการขึ้นมาอยู่บนเขาบรรทัศน์
ก็มาอาศัยอยู่ที่บ้านตระนี่แหละ แล้วได้รู้จักกับพ่อของพรานนก
แล้วก็พ่อของในพริก เพราะว่าเป็นกลุ่มคอมมิวนิสต์เก่าด้วยกันนะครับ
เมื่อก่อนเนี่ย ที่นี่เนี่ยเขาจะเรียกกันว่ากลุ่มไข้น้ำนะฮะ
จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นเรียกกลุ่มโจร แล้วเปลี่ยนมาเป็นชื่อพักคอมมิวนิสต์นะครับ
อยู่รวมกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามจังหวัดนะฮะกินพื้นที่ทั้งสตูลตรังแล้วก็พัทลุง
ลุงศักดิ์เนี่ยมาจากอำเภอประเหลียนจังหวัดตรังนะครับส่วนพ่อของพรานนกกับพ่อของในพริก
มาจากทางฝั่งพัทธลุงนะครับแล้วก็ขึ้นกันมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อของพรานกกับพ่อของในพริกแล้วก็ตัวลุงศักดิ์ก็เป็นเพื่อนกันนะครับ
มีความสัมพันธ์อันดีตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อ
ไม่จึงจะเก่ง มันก็กับเด็กมันก็เดินไปหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆของมันมันก็ได้รู้ สถานที่ว่ามันเป็นภูเขาสูงขนาดไหน
ส่วนขนำของ ที่เห็นเนี่ยนะฮะลุงศักดิ์บอกลุงกับชาวบ้านนี่แหละ
ขึ้นไปช่วยพ่อพรานนกสร้างขนำไปสร้างกันเยอะช่วยกันเยอะเลยนะฮะ
เพราะว่าตอนที่ใครเขาจะสร้างขนำเขาก็สลับกันไปช่วยนะครับ
ลุงศักดิ์บอกว่าพระนกเองเขาก็เก่งเรื่องป่าจริงนะครับ
ก็จะบอกว่าเก่งก็ไม่เจิงจะเก่ง มันก็กับเด็ก กี่วัน
แต่มันอาศัยการไปหา ดักนกอะไรเอามา จม นกกางเขนนั่น
มันก็เดินไปหาไปเรื่อยๆเรื่อยของมันมันก็ได้รู้ สถานที่ว่า
มันเป็นภูเขาสูงขนาดไหน มันก็อยู่กันอย่างนั้น
ส่วนเรื่องที่ว่าเสียแป้งน่าจะหลบอยู่ที่ไหนถ้าอยู่บนเขาบรรทัศน์นะฮะอ่า อ่า
ข้อมูลก็บอกอาจจะหลบอยู่ในถ้ำ
ลุงศักดิ์แกบอกว่าแกไม่เชื่อว่าพรานกเนี่ยจะพาเสียแป้งไปหลบอยู่ในถ้ำ
เพราะยังไงตำรวจต้องมุ่งสำรวจถ้ำเป็นอันดับแรกอยู่แล้ว
เชื่อว่าเสียแป้งไม่อยู่ในถ้ำแน่นอน
ช่วงแรกเนี่ยชาวบ้านยังพอรู้การเคลื่อนไหวของเสียแป้งบนเขาบรรทัศน์บ้าง
ตอนที่มาอยู่ใหม่แต่ตอนนี้ ข่าวคราวเงียบหายไปเลย
แล้วก็มีคนที่ขึ้นไปด้านบนอีกนะฮะในฝั่งที่เสียแป้งเนี่ยหลบหนี
ไม่ได้มีแค่เสียแป้งพรานนกแล้วก็ในพริก
คาดว่าน่าจะมีอีกคนสองคนที่คอยช่วยเหลือเสียแป้ง
ในขณะที่กำลังหลบหนีอยู่บนเขาบรรทัศน์ณขณะนี้
วันนี้นะฮะ แซคมาบ้านตระบอกว่ามาถึงบ้านตระแล้วก็ เจอทากกัดนะฮะ
ทำสีจางไว้หน่อยนะ ถ้าก็ดูดเลือดจนอ้วน
ตัวนี้ตัวใหญ่นะ ค่ะ

วันนั้นมันเข้าไปยันขายันน่องเลย

ดูดเลือดไปเยอะจนอ้วนเป่งเลย

อะไรขนาดนี้ อุดมสมบูรณ์ นี่ฮะ แซคบอกไม่รู้ตัวจริงๆนะฮะใส่เสื้อแขนยาวคลุมเอาไว้แล้วนะ
มารู้อีกทีเนี่ยโอ้โหมันดูดเลือดจนแบบ เป่งขนาดนี้นะฮะนี่ทาง ชาวบ้านที่เป็นพรานป่าที่พาแซคขึ้นมาเนี่ย
ก็ ต้องมาช่วยเหลือกันหา อะไรมาโปะมารักษาเบื้องต้นเอาไว้ก่อนนะครับ
ใบสาบเสือนี่ขยี้ให้น้ำเนี่ยในใบมันออกมาแล้วก็เอามาอุดที่แผลไว้
สมุนไพรวิถีชาวบ้าน พรานป่าสาวคนนี้บอกนี่คือสมุนไพรของชาวบ้านในการห้ามเลือด
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ทีมข่าวขึ้นมาสำรวจเมื่อสักครู่เรารู้สึกว่ามีอะไรแบบเย็นๆอยู่ที่แขน
ออกมานี่ฮะนี่คือตัวทากนะครับคือดูดเลือดแบบเต็มอิ่มแล้วคุณผู้ชม
ผมก็ไม่รู้สึกเลยนะว่ามันกัดอยู่พอมารู้ตัวอีกทีคือว่ารู้สึกว่า
ไปที่แขนแล้วเอ๊ะทำไมมันเย็นแล้วก็มีอะไรคล้ายแบบเหมือนกับเจลก้อน
อยู่ที่บริเวณแขนนะครับก็ออกมาเนี่ยเป็นตัวทากแบบนี้คุณผู้ชมดูว่าตัวโอ้โหอิ่มเป้งขนาดไหน
เลือดไปเยอะเลยนะครับแล้วก็เลือดเราเนี่ยก็ยังคงไหลอยู่แบบนี้นะครับ
โดยชาวบ้านเนี่ยบอกว่า มัน จะหลุดเองนะครับหลังจากที่มันอิ่มนะคุณผู้ชมครับ
ก็จะเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับเป้งๆเลยโอ้เลือดแล้วก็ยังไหลอยู่เลยนะครับ
มันจะหลุดไปเองถ้ามันอิ่มนี่มันยังไม่อิ่มนะเอาไปวางไว้ต่อไหมรอให้มันหลุดไปเอง
เราควรยังไงเราควรจะรอให้มันหลุดไปเองเหรอ รอให้มันอิ่ม
ตายแล้ว แต่เข้าป่าก็เริ่มปกติเจอทากแบบนี้เนาะ
ทุกผู้ชมครับวันนี้มีชาวบ้านในพื้นที่ตรงนี้เจอแซคนัทวินพอดี
นี่ลุงแดงนะฮะลุงแดงบอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่เสร็จภารกิจ
จบภารกิจในการไล่ล่าตัวเสียแป้งแล้วเนี่ย ยังไงอยากจะขอความกรุณาเหลือเกิน
นะช่วยเกียรติงบประมาณ มาสร้างทางดีๆขึ้นบ้านตระให้ชาวบ้านหน่อยได้ไหม
อืมอ่าไม่ได้หมายความว่าเจ้าหน้าที่ขึ้นมาตอนนี้แล้วมันแล้วมันก็พังเสียหายเนี่ย
เป็นหลุมเป็นบ่ออะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะค่ะคือเอาละมันก็อาจจะแย่ไปบ้าง
แต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็เป็นลักษณะประมาณอย่างนี้นี่แหละ อ่า อยากให้พัฒนาให้หน่อย
ไหนก็ไหนแล้วนะฮะจะได้ไม่ต้องตกหลุมตกโครนแบบนี้กัน
เวลาหน้าฝนหรือความลำบากต่อให้ไม่หน้าฝนมันก็ขึ้นลำบาก นะก็ฝากเจ้าหน้าที่